ไปดูเรื่องลูกหนี้เจ้าหนี้ที่จังหวัด สุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ อืม
คือติดต่อไม่ได้กันมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ
แต่ว่าบังเอิญมาเจอกันบนถนนค่ะฮะ
ต่างฝ่ายต่างขี่รถของตัวเองมาแล้วมาเจอกัน
หนี้ก็ลงไปพูดคุยทวงหนี้ค่ะ

เกิดการปะทะกันแล้วเจ้าหนี้ก็บาดเจ็บเลือดท่วมค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือคลิปที่มีการโพสต์กันนะคะคือตอนแรกก็ยืนคุยกันกับลูกหนี้ซึ่งก็มากับแฟนคือไปเจอกันโดยบังเอิญบนถนนนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุยแล้วก็มีการทำร้ายกันนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยฝ่ายลูกหนี้เนี่ยเอากุญแจรถ
กำอยู่ในมือค่ะ แทงที่ขมับเจ้าหนี้ จนเลือดอาบนะคะทีมข่าววันนี้เลยไปที่บ้านของนางสาวกุ้งค่ะนางสาวกุ้งนี่คือผู้บาดเจ็บนะคะอา โอ้โฮ
ก็คือเจ้าหนี้นั่นแหละนะคะอยู่ที่อำเภอด่านช้าง
บอกว่าวันนั้นเย็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมตอนประมาณ หกโมงเย็น
ก็ไปเจอลูกหนี้ระหว่างทางก็เลยจอดรถทวงถามเงินที่ติดค้าง
ยังไม่ทันคุยอะไรเธอบอกว่าลูกหนี้โวยวาย
ให้แฟนนุ่มเนี่ยเอามือถือมาถ่ายคลิปแล้วก็พูดอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ
คิดดอกแพงต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
แล้วตลอดทั้งเหตุการณ์หลานที่ไปด้วยก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ก่อนที่จะมีการทำร้ายกันถึงสองครั้ง
บอกว่าครั้งแรกเนี่ยสร้อยพระที่คอของเธอขาด
ครั้งที่สองต่างฝ่ายก็ต่างกระชากกันนะคะ
หลานเนี่ยพยายามตะโกนให้คนมาช่วย
แล้วสุดท้ายเนี่ยหลานเองก็ถูกแฟนของลูกหนี้เนี่ยผลักล้ม
แล้วแฟนคนนั้นก็มาถีบเธอด้วยนะคะ
ส่วนเลือดที่ขมับซ้ายเนี่ยถูกของแข็งที่ลูกหนี้กำอยู่ในมือแทงมาค่ะ
ก็เลยมีเลือดออกเยอะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
สำหรับหนี้ที่ไปทวงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนี้ค้างเก่า
ตั้งแต่สมัยลูกหนี้ลายนี้ยังทำงานอยู่นะคะ

แล้วติดต่อทุกช่องทางก็ติดต่อไม่ได้

วันนี้เจอระหว่างทางก็เลยเข้าไปทวง
อยากได้แค่เงินต้นคืนเท่านั้น
ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะทำร้ายจนต้องเย็บถึงสามเข็มค่ะ ไปเจอลูกหนี้เก่าข้างทางเราก็จอดรถเพื่อจะถามเรื่องหนี้ พอจอดรถปุ๊บก็ยังไม่ทันได้คุยอะไรหรอกแล้วเขาก็โวยวายโวยวายแบบเหมือนแบบว่าเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปตรงนั้นไว้แบบ
เจ้าหนี้แบบพยายามโวยวายใส่ตลอดเลยแล้ว เราก็ยืนบอก จะมาคุยดีดีก็คือเราตั้งใจจะไปคุยดีดี
เราจะไปถามดีไม่ได้ดอกเราก็คือขอต้นคืน
ก็จะคุยดีจับแก้วน้ำที่อยู่ในมือคว่างหน้าเราเลย
คว่างหน้าเสร็จเราก็สวนกลับก็ตีกันค่ะ
ก็สู้กันก็ทะเลาวิวาสกัน

ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
ครั้งนี้ที่เราไปเราก็ไปดีเราไม่ได้ไปหาเรื่องเขา
ถ้าเราไปหาเรื่องเราก็ยกพวกกระทืบไปแล้ว
แต่นี่คือเราไปคุยดีๆ ไม่น่าทำกันรุนแรงขนาดนี้ค่ะ ตอนนี้เธอก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.หนองหญ้าไซนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังรอฟังความอีกฝั่งหนึ่งนะคะจากทางฝั่งลูกหนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้เป็นความของทั้ง เลือด